ช่วงนี้มาชวนคุณผู้ชมตามหาเจ้าของเงินหนึ่งแสนบาทที่ทำหล่นหายเอาไว้
แล้วก็ยังไม่มาเอาคืนกันหน่อยอืมมีผู้ชายคนหนึ่งทำตกเอาไว้
แล้วก็มีผู้หญิงผู้ชายคู่นึงเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปไปเจอพอดี
เป็นเงินหนึ่งแสนบาทเอาไปให้ตำรวจที่ชนบุรีตามหาเจ้าของตอนนี้
ยังตามไม่เจอใครเป็นเจ้าของเงินเอาหลักฐานไปแสดงตัวกันหน่อย
เอาไปดูหน้าตาของพลเมืองดีนะครับมีสองคน
นางสาวนารีภูขังเป็นชาวสุรินพร้อมด้วยนายกิติพักษ์นุษสิริเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พศรีมราชาจังหวัดชนบุรีเพราะว่าทั้งสองคนเก็บเงินสดได้ถึงหนึ่งแสนบาทนะครับ
บริเวณเส้นทางบ้านไร่อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีครับเอาเงินก้อนเนี้ย
ให้ตำรวจช่วยตามหาเจ้าของรับคืนกันหน่อย
จริงแล้วข่าวนี้เราเคยนำเสนอไปตั้งแต่วันที่สี่ตุลาคมนะฮะ

เนื่องจากว่าพันธุ์ตำรวจเอกจักรพันธ์กิติสิริพรกุล
ผู้กำกับการสพศรีมราชาบอกว่าตอนนี้

แล้วก็มีหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิด

เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งอายุสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปีเนี่ยฮะ
คนนี้นี่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไป
เข้าไปที่ซอยแหลมเท้ามุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลสมเด็จ
พระบรมราชเทวีณศรีราชา
แล้วพอจุดรับกล้องมันมีก้อนเงินตกอยู่หนึ่งแสนบาท
ขับขี่ผ่านลูกละนาดแล้วเงินมันตกนะฮะ
ก็เห็นภาพชัดเจนแต่ยังไม่มีเจ้าของไปแสดงตัวกับตำรวจนะครับ
ตอนนี้ก็เลยกำลังติดตามหาเจ้าของเงินไปรับคืน
แต่ว่าต้องเป็นเจ้าของที่แท้จริงนะฮะแอบอ้างไม่ได้นะครับนะฮะ
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของตัวจริงก็ให้ไปติดต่อรับที่
สพศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ